คุณผู้ชมครับมาดูข่าวแรกวันนี้นะครับ
เกิดเหตุอาคารที่อยู่ระหว่างการลื้อถอน

ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้ก่อนหน้านี้

การขออนุญาตยังไม่เรียบร้อยดี

ปรากฏว่าโอ้โหมันซุดฮะ
มันซุดแล้วมันลงไปทับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะฮะ

แล้วก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์เอราวันนะครับ

เหตุเกิดในซอยท่าข้ามสิบสี่ถนนท่าข้าม

จึงสั่งให้วิทยุเนี่ยนะฮะ

กำลังไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุกันศาสตร์ถล่ม
พอไปถึงพบอาคารขนาด สี่ถึงห้า ชั้นครับ
ซึ่งชั้นบนเนี่ยถูกลื้อถอนไปบางส่วนแล้ว

แล้วด้านหน้าบริเวณกันศาสตร์ปูนของอาคาร
พังถล่มลงมาทับคนงานที่ทำงานอยู่ข้างล่าง

หนึ่งรายคือนายประวิทย์อยู่สิริอายุหกสิบสองปี
จากการสอบถามนายสำรานยอดโพเขาเป็นผู้รับเหมานะฮะ

บอกว่าเขาทำงานอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ส่วนผู้เสียหายก็ทำงานอีกอย่างหนึ่งคนละงานกัน
ผู้ตายเนี่ยกำลังกระเทาะแผ่นปูน
แล้วมันไม่มีเหล็กหรือว่าคานรับน้ำหนัก
ขณะนั้นมีแรงสั่นสะเทือนจากการรื้อถอน
จึงทำให้ทั้งปูนทั้งคนมันหล่นลงมาพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเหตุการณ์ผมก็อยู่ฝั่งนี้ผมไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนะที่ อ่า อ่าแล้วจาก มีมีอยู่ประมาณสองคนมั้งสองคน
เพราะว่าช่วยแกเคลียร์ที่ที่ดินอยู่แกยักให้ลูกน้อง
นะมาหลบฝั่งนี้แกแยกแยกไปก็มันก็ต้องล่วงไปทั้งแผ่นนะนะทั้งคน
ทับร่างร่างของเขาเลย ผมเอาไม่แรง ไม่แรงดีดขึ้นมานะ

แล้วตอนนั้นเรียบร้อยไปแล้ว

ขณะที่ท่านผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนนะครับ
ระบุว่าอาคารนี้เป็นอาคารที่ได้รับผลกระทบ
ได้รับความเสียหายจากเหตุไฟไหม้โรงงานครั้งก่อน
ซึ่งทางเขตให้ปิดในส่วนตัวอาคารไม่ให้ใช้งาน
แต่เรื่องของการขออนุญาตลื้อถอน
ยังไม่มีการขออนุญาตเข้ามานะครับ
จึงต้องส่งเรื่องดำเนินคดีกับเจ้าของอาคาร
ที่สั่งลื้อถอนโดยยังไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วย

ที่จะสอบสวนและดำเนินคดีต่อไป
ขณะที่แพทย์นิติเวศนะครับตรวจชนสูตรพลิกศพพบว่า
การเสียชีวิตนี้เกิดจากการตกจากที่สูง
ลงมากระแทกพื้นด้านล่างและยังโดนทับด้วยแผ่นปูนซ้ำอีก
ทำให้ศีรษะมีเลือดออกนะครับขาหักผิดรูป

ซึ่งจะส่งมอบให้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วจะให้ญาติมารับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
เรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนะคะ
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอาคารที่โดนไฟไหม้
ก็ต้องมีการกั้นพื้นที่เอาไว้นะคะ
ต้องมีการขออนุญาตลื้อถอนอย่างถูกต้องด้วยค่ะ